เวลาแล้วเพราะว่าเรายังคงแจกต่อเนื่องกันไป

ได้เวลาแล้วล่ะครับเราอยากจะรู้จริงว่าใครจะเป็นผู้โชคดี

เพราะมีเศรษฐีทองล้านเกิดขึ้นที่นี่
อยากพลิกชีวิตได้ลุ้นทองล้าน
แวะหยิบคาราบาวแดงหรือคันโซคูณสอง

เห็นร้านนี้แวะเลย
ลุ้นกันทุกวันแบบนี้กับกิจกรรม

อาชีพปีสอง
เอ้าถามหน่อยสองสาว
สเปคผู้ชายในฝันของคุณเป็นยังไง

เฮ้ย ในเครื่องแบบของคุณนี่ต้องเป็นแบบไหน
จะต้องมีผ้าพันคอเวลาม้วนต้องม้วนอย่างนี้

คุณคุณนะ เออเด็กไปเอาไว้ก่อน เด็กไปเหรอ

ฉันเหรอดิฉันชอบแบบมีไม้เรียวแล้วก็มี ช็อกด้วย

ถ้ามีช็อกต้องไปโรงพยาบาล

ชอบครูเหรอจ๊ะก็ว่ากันไป คุณครู

แต่ถ้าให้เลือกคบผมว่าหลายคนสาวหลายคนชอบนะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้เลือกยวดยานพาหนะ

นั่นดิแล้วถ้ามอไซค์กับรถรถหรูรถเบนซ์

ความจริงก็คือรถมอเตอร์ไซค์สิจ๊ะ จ้า
วกลมมันเย็นดีฉันไปไหนก็ได้หรอก
ทั้งหมดคือชอบคนขยันทำมา

ก็อยากจะช่วยสนับสนุนคนที่ตั้งใจทำมาหากิน

ก็จะได้รับมอไซค์ลาย

อาชีพได้เลย ใช่แล้วแล้วไม่ต้อง

จะไปลุ้นผู้โชคดีจะได้มอเตอร์ไซคันต่อไปแล้วค่ะ
จากทั่วประเทศเลยนะคะ
จะเป็นผู้โชคดีคนต่อไปซอยเลย โอ้เยอะมากพันโจคุณสอง
โกยมาเลยโกยมาเล ยโกยมานี่คือฝาคาราบาวแดง
ฝาคันโซคูณสองจากทั่วประเทศเลยนะคะ ใครจะเป็นผู้โชคดีมาจากจังหวัดไหนทำอาชีพอะไร โอ้ย ได้แล้ว
ผู้โชคดีได้แก่

ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลครับ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน

เพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสอง

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ย้ำกันตรงนี้ว่าจับจริงแจกจริงนะชิสา ถูกต้องแล้วค่ะเราแจกมอเตอร์ไซค์กันแบบนี้ทุกวันร้อยคันนะคะและที่สำคัญบาวแดงยังยืนราคาที่สิบบาทเท่าเดิมแถม
ค่ะอยากจะลุ้นว่าใครจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้ในทุกๆวันนะ เพราะว่าได้รถมอเตอร์ไซค์ Honda New Click หนึ่งสองห้า ก็เอาไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้เนี่ยแหละบอกแล้วว่าชอบผู้ชายที่ขยันทำมาหากิน กลับไปที่
ผู้ชายในฝันผู้ชายในฝันอยู่คือใครไม่รู้
แต่ที่รู้ยูน่ะอยู่ในฝันของไอนะจ๊ะ
จุ๊บเบเบน้องบาวแดงจ๋า
ยูน่ะฝันถึงใครก็ไม่รู้
แต่ถ้าเมียยูดูอยู่

นี่ไงจะตายวันรุ่งวันพรุ่งก็ไม่รู้แล้ว

ว่าความสนุกของตลอดข่าวจะเป็นอย่างไร
ยินดีด้วยนะพี่น้องครับ

จับแจกกันอย่างต่อเนื่องอีกหนึ่งร้อยคันกันไปยาวนะคะ